คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมนะครับของสภาพัฒน์
การจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งครับรายงานมาจาก Impact เมืองทองธานีครับ
นายกรัฐมนตรีใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมงในการอธิบายแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง
ที่กำลังจะสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติของรัฐบาล ยี่สิบ ปีครับ
ทั้งหมดนั้นเป็นการเตรียมความพร้อมให้ไทยก้าวเข้าสู่ความเป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมประจำปี สองพันห้า
ของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ครับ
ซึ่งปีนี้มีหัวข้อสำคัญในการนำเสนอก็คือ
ร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนายกรัฐมนตรีนะครับ
กล่าวตอนหนึ่งว่าแผนพัฒนาฉบับใหม่ต้องยึดหลักการ
การแก้ปัญหาเดิมที่เคยเกิดขึ้นมาทั้งหมด สิบเอ็ด ฉบับ
เนื่องจากที่ผ่านมานั้นหน่วยงานไม่ได้ทำงานอย่างต่อเนื่อง
รัฐบาลนี้จะขับเคลื่อนงานให้เกิดเป็นรูปธรรม
โดยทุกอย่างต้องเดินหน้าไปพร้อมกันเว้นแต่ว่าวันนี้
จะมีคนทำให้เริ่มต้นไม่ได้ และก็จะทำให้ประเทศวนกลับไปอยู่ที่เดิม
นายกรัฐมนตรียังบอกอีกว่าหลายเรื่องมีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้ว
แต่ปัญหาที่ผ่านมาก็คือไม่มีกระบวนการนำไปสู่จุดหมายปลายทางได้สำเร็จ
ยกตัวอย่างเช่นการปัญหาด้านการศึกษาครับ
เคยถามรัฐมนตรีบางคนว่าทำไมถึงแก้ปัญหาไม่ได้
ก็ได้รับคำตอบนะครับว่าที่ทำไม่สำเร็จ
เพราะเขาเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีกันบ่อย
ซึ่งคนที่เปลี่ยนก็คือรัฐบาลคือพรรคการเมือง
ดังนั้นคนที่ทำให้แก้ปัญหาไม่ได้ก็คือรัฐบาล
ซึ่งคนรับผิดชอบก็ต้องเป็นรัฐบาลครับ

ตามความไว้วางใจของประชาชนที่เลือกเข้ามาบริหารประเทศ
โดยส่วนตัวนั้นไม่ได้รังเกียจนักการเมือง
เพราะในระบอบประชาธิปไตยอย่างอย่างไรก็ต้องมีนักการเมืองครับ

ก็ขอให้ทุกคนเตรียมตัวกันให้ดีทั้งคนเลือกและคนถูกเลือก
นายกรัฐมนตรียังบอกอีกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ สิบสอง
จะถูกออกแบบให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ซึ่งผลลัพธ์แห่งความสำเร็จนั้นไม่ได้เกิดขึ้นภายในรัฐบาลของตัวเองอยู่แล้ว
แต่รัฐบาลถัดไปจะได้ประโยชน์
นี่คือจิตสำนึกของการทำเพื่อประเทศ
ซึ่งในอนาคตนักการเมืองก็ควรเอายุทธศาสตร์ชาตินี้

และขอให้นักการเมืองอย่าเอาแต่แจกปลาให้คนกิน
แต่ต้องแจกคันเบ็ดสอนคนตกปลาด้วย
ส่วนตัวเองนั้นแม้จะมีแรงกดดันมากมาย

และวันนี้ต้องตั้งใจทำงานให้สำเร็จให้ได้

คือจำเลยที่ต้องทำไง

คือคือเป็นแรงเป็นแรงผลักดันให้ผมต้องทำ

แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามผมไม่ไม่โดดเดี่ยว

แล้วก็ทั้งรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีต่างๆก็ช่วยกันทำ
พลังประชารัฐก็เดินหน้ามาโดยตลอดนะครับ

เพียงแต่ว่ากดดันในหลายเรื่องที่ผมต้องทำให้สำเร็จในระยะแรกนะครับที่
ที่ยังอยู่ในการบริหารและการแผ่นดินในขณะนี้
ด้านนายปรเมธีวิมลสิริเลขาสภาพัฒน์กล่าวว่า
โดยยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศนั้นประกอบไปด้วย สิบ หัวข้อสำคัญ
ที่ครอบคลุมการพัฒนาประเทศทุกรอบด้าน
ส่วนการประชุมกลุ่มย่อยวันนี้ถือว่าเป็นการประดมสมอง

ไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรี สนช สปท.
องค์กรพัฒนาเอกชน นักวิชาการ ผู้นำชุมชน
และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
ซึ่งความเห็นทั้งหมดนั้นจะถูกนำไปกลั่นกรอง
ให้เป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง
ที่จะนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ
ก่อนที่จะมีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการ

ซึ่งนายกรัฐมนตรียังขอให้ประชาชนนะครับ

แต่ขอกำลังกายในการขับเคลื่อนประเทศ
และอธิบายกับสังคมด้วยว่ารัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่
โดยส่วนตัวนั้นทำเพื่อประเทศมานานกว่า สอง ปี